ก็อาจจะซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ต่าง

แต่การจะซื้อตั๋วโดยสารแต่ละครั้งนั้น

และมีเงื่อนไขข้อกำหนดอย่างไร
ติดตามจากรายงานครับ การซื้อหรือจองบัตรโดยสารเครื่องบินสำหรับผู้โดยสารเดินทางภายในประเทศจะใช้บัตรประชาชน ผู้โดยสารเดินทางระหว่างประเทศใช้หนังสือเดินทางหรือพาสปอร์ต ในกรณีที่ผู้โดยสารมีสัมภาระเช็ค
มาตรฐานความปลอดภัยสากล
สมาคมการขนส่งทางอากาศนานาชาติ

ได้ไม่เกินคนละเจ็ดกิโลกรัม

ต้องเก็บไว้ในที่เก็บของเหนือศีรษะ

ส่วนสัมภาระที่เสี่ยงต่อการเสียหาย

ผู้โดยสารสามารถซื้อที่นั่งได้มากกว่าหนึ่งที่นั่ง

ระหว่างผู้โดยสารและผู้ให้บริการ
ส่วนใหญ่จะมีค่าใช้จ่ายแพงขึ้น สอง เท่า
ยังเป็นบริการสำหรับผู้ที่มีรูปร่างใหญ่

แนะนำให้ผู้โดยสารที่มีรอบเอวเกิน ห้าสิบสาม นิ้ว

ยกเว้นสำหรับผู้โดยสารที่จะเดินทาง

จะไม่สามารถซื้อที่นั่งได้สองที่นั่ง
ส่วนเด็กที่มีอายุมากกว่า สอง ขวบ
จะต้องระบุชื่อผู้โดยสารบนบัตรโดยสาร

ซึ่งสายการบินได้รวมราคาการเลือกที่นั่ง

แต่บางสายการบินยังไม่รวมค่าบริการนี้
แต่ในกรณีผู้โดยสารเด็กหรือผู้โดยสาร
จะไม่สามารถเลือกที่นั่งบริเวณทางออกฉุกเฉินได้
ซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่บริเวณส่วนหน้า
กลางและท้ายลำเครื่องบิน